หลังจากที่มีข่าวว่ามีสาวชาวจีนที่เป็นนักท่องเที่ยวหายตัวไปลึกลับเมื่อสองวันก่อนนะครับ
ขณะที่ไปเที่ยวชมสวนเสือศรีราชา
จังหวัดชนบุรีล่าสุดพบตัวแล้วนะครับ
พร้อมกับเปิดเผยว่ามีปัญหาครอบครัว

ตัดสินใจซื้อทัวร์มาเที่ยวประเทศไทย
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
นางเกาลี่ปิงนักท่องเที่ยวชาวจีน

ขณะเจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถตู้
ของโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เพื่อส่งต่อไปตรวจอาการทางจิตเวท
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
เนื่องจากมีอาการหวาดกลัว
หลังพันธ์ตำรวจตรีปิยพงศ์เอนศาล
สารวัตรท่องเที่ยวตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา
พร้อมนายวรยานบุญราชนายอำเภอศรีราชา

เนื่องจากมีอาการอิดโรยอ่อนแรงแต่ไม่มีบาดแผล
หลังหายตัวไปขณะเที่ยวชมสวนเสือศรีราชา
พร้อมกรุ๊ปทัวร์ชาวจีนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ด้านพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรหนองขาม
ได้เรียกไกด์ซึ่งเป็นผู้แทนบริษัททัวร์จีน
ที่นางเกาลี่ปิงเดินทางมาด้วย
เพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ขณะนางเกาลี่ปิงเดินเที่ยวในสวนเสือศรีราชา
ปรากฏว่าจุดสุดท้ายได้เข้าห้องน้ำ
และเป็นจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิด
เมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้นออกมาก็เจองูเข้าอย่างจัง

หลงทางออกไปโผล่บริเวณลำคลอง
ห่างจากสวนเสือประมาณห้าร้อยเมตร
ส่วนสาเหตุที่นักท่องเที่ยวชาวจีนไม่ยอมกลับประเทศ
เนื่องจากมีปัญหาครอบครัวเพราะเพิ่งเลิกกับสามี
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนวัยเก้าขวบ
โดยก่อนหน้านี้ได้ทำประกันชีวิตเอาไว้เพราะเคยถูกขู่ฆ่า
หากเสียชีวิตญาติในประเทศจีนจะได้รับผลประโยชน์จากวงเงินประกัน
จึงซื้อทัวร์มาท่องเที่ยวในประเทศไทยตามลำพัง
พร้อมยืนยันไม่อยากกลับประเทศจีนอีกต่อไป
โดยก่อนหน้านี้นายวรยานายอำเภอศรีราชา
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกไตรรงผิวพันธ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน
และทหารประจำอำเภอศรีราชา
ส่วนที่กำลังกว่า สองร้อย นาย
กระจายกำลังทั้งหมดเป็น ห้า หน่วย
ออกค้นหาภายในบริเวณสวนเสือศรีราชา

ได้โทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวนักท่องเที่ยวคนดังกล่าว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน